ก็เลยถ่ายรูปปรากฏว่าระหว่างที่ถ่าย
ติดเงาปริศนาบางอย่าง
มาดูกันเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

คุณดูคุณเคยเห็นเงาที่ไหนชัดเจนขนาดนี้ไหม
โอ้โหจะกัดเป็นเอาพูดตรงนะ
เอาเป็นคนเลย เหมือนเป็นคนเลยอะ
เป็นภาพที่ศาลเจ้าพ่อโคกยาง
ตั้งอยู่ในหมู่บ้านโคกยางพัฒนา

อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
สอบถามไปยังนายพยุงรุกขชาติอายุห้าสิบหกปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนเจอภาพปริศนาเนี่ยนะคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาดูสารเจ้าพ่อที่เพิ่งสร้างเสร็จ
และใช้มือถือถ่ายรูป
ชาวบ้านกับช่างที่มาร่วมกันก่อสร้างเนี่ยนะ
แต่พอเปิดดูรูปในมือถือที่ถ่ายไว้

โผล่อยู่ในศาลเจ้าพ่อด้วยได้ยังไง
มันเห็นเป็นร่างคนแต่มันลาง
แล้วมันลางเกินไปจะบอกว่ามันเป็นจังหวะภาพที่วิ่งผ่าน

เชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นวิญญาณของเจ้าพ่อไหม

ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนั้นนะว่าเป็นวิญญาณเจ้าพ่อนะ
เพราะว่ารักษณะรูปร่างคล้ายกับคนโบราณ
และมีจุดที่ชายปริศนาในภาพเนี่ย

คุณสังเกตไหมว่าคนอื่นเขานั่งล้อมวง

คือถ้าแบบว่ามันเป็นภาพที่ลางลางไปทั้งหมด

แต่ภาพอื่นมันชัดเลยอะ

คุณออนปรียาบุญทิพย์อายุสี่สิบเก้าปี

ชาวบ้านเคารพนับถือกราบไห้กันเป็นจำนวนมาก
บริจาคทำหลังใหม่ขึ้นมา
จนได้มาเจอภาพเป็นเหมือนคนโบราณ

ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อด้วยความเชื่อความศรัทธาของเขา